ลาแล้วกับฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิด ร้านวันนี้ขอแนะนำน้ำพริกสูตรแม่ที่มาพร้อมกับน้ำพริกตะไคร้สู้โควิดด้วย น้ำพริกตะไคร้สูตรอร่อยจากคุณแม่นะคะ สู้ โค วิด เย่
ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านจากลบบุรีแล้วก็วัตถุดิบที่คัดสรรอย่างดีเนาะ
นอกจากจะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ยนะคะราคาเขาก็ไม่แพงด้วย
แน่นมาด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
เน้นตะไคร้เต็มหอมตะไคร้แล้วก็สมุนไพรไทยด้วย
ทำเองทุกขั้นตอนนะคะผัดกันแบบสดใหม่ทุกวัน
สนใจสั่งทางช่องทางที่เราขึ้นไว้หน้าจอแคปภาพเก็บไว้นะหนึ่ง สอง สาม แชะ หนึ่ง สอง สามแชะ เอา
คุณผู้ชมครับอยากจะไปสั่งกับเมนูอื่นหรือว่าร้านอื่นที่เราเคยฝากร้านกัน
เอาไว้ก็เข้าไปได้ใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวีหรือจะให้เราฝากร้านก็ส่งกันมา
รูปภาพนะสัก สองถึงสาม ภาพ คลิปความยาวก็ไม่เกิน หนึ่ง นาทีและรายละเอียดร้านด้วยนะครับ
บอกแบบนี้แล้วกันเราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกคนด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่บอกคุณผู้ชมสั้นตรงนี้ว่าอย่าเพิ่ง